สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่กลางสัปดาห์เป็นต้นมาเนี่ยนะครับมีการประกาศเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับมีหลายพื้นที่โดนไปแล้วหลายพื้นที่ยังไม่โดนอากาศยังคงร้อนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคงต้องเตรียมตัวนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยครั้งนี้จะเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะครับก็เป็นผลพวงมาจากครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของอากาศเย็นที่มีการแผ่ลงมาแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีอีกหนึ่ง
มาเกี่ยวข้องแล้วก็ทำให้สถานการณ์นั้นมีแนวโน้มว่าจะรุนแรงแล้วก็กินกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับคืออากาศเย็นสีแดงๆส้มๆเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามแล้วก็ลาวตอนบนนะครับนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยบางส่วนก็จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับจะสังเกตว่าการแผ่ลงมาอาจจะไม่แรงมาก

ต้องระวังนะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ ภาคเหนือนะครับแม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์เชียงใหม่ตากเชียงรายกำแพงเพชรลำพูนสุโขทัยลำปางพิษณุโลกพะเยาพิจิตรแพร่เพชรบูรณ์แล้วก็น่านนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับมีเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นมหาสารคามอุดรธานีนครราชสีมาชัยภูมิแล้วก็บุรีรัมย์ครับ ส่วนภาคกลางครับนครสวรรค์สมุทรสงครามราชบุรี
ลพบุรีกาญจนบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาครับชัยนาทสิงห์บุรีอุทัยธานีอ่างทองกรุงเทพ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกก็มีนครนายกชลบุรีปราจีนบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็ตราดจะสังเกตว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศเตือนดังนั้นในช่วงต้นสัปดาห์ใครจะใช้ชีวิตกลางแจ้งในพื้นที่เหล่านี้ติดตามสภาพอากาศแล้วก็ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกเป็นฝนที่ทำให้เกิดความสูญเสียได้และนี่คือทั้งหมดของ